เรามาดูเหตุนี้ก่อนใหญ่ชนใหญ่ แล้วหวิดจะเป็นไฟไหม้ใหญ่นะ ค่ะ
เพราะว่ารถสารเคมีชนเข้ากับรถน้ำมัน
แล้วหูถ้าเกิดว่า สมมุติว่ามันไหม้หรือมัน ระเบิดขึ้นมาครับเออ
คุณลองคิดถึงสภาพของความเสียหายที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมฮะสองคันคันนี้นะฮะใหญ่ชนใหญ่
แต่เนื่องจากใหญ่หลบรถเล็ก หลบรถจักรยานยนต์พ่วงคุณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของสพกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คือตำรวจได้รับแจ้งว่ารถบรรทุกสารเคมี
ชนเข้ากับรถบรรทุกน้ำมันที่บรรทุกน้ำมันจำนวนถึง สี่หมื่นสี่พัน ลิตรนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีฉะเชิงเซา
หน้ากะบินเคนกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่ สิบเอ็ด ตำบลกบิน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ส่งผลให้รถใหญ่ทั้งสองคันกีดขวางการจราจรนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องมาอำนวยการจราจร
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือโอ้โห
รถใหญ่บรรทุกสารเคมีชนเข้ากับรถบรรทุกน้ำมัน
โชคดีไม่เกิดเหตุระเบิดหรือเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นะครับ
ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อครับ
ล้อคันนี้บรรทุกสารเคมีประเภทโซเดียมมา

มีนายประวิทย์มัธราชอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นคนขับนะฮะ

ใกล้กันพบรถบรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อนะฮะ
ก็ภายในบรรจุน้ำมันประเภทเอทานอลจำนวน สี่หมื่นสี่พัน ลิตรนะครับ
มีนายสมควรกิ่งการีอายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นคนขับฮะ
ส่วนรถได้รับความเสียหายช่วงท้าย
โชคดีน้ำมันไม่รั่วไหลออกมา

คือเป็นถนนและข้างถนนเป็นชุมชนหมดเลย
มีโรงเรียนนะฮะโชคดีฮะ
คราวนี้ไม่เกิดระเบิดไม่มีใครเจ็บใครตายนะครับ
จากการสอบสวนนายประวิทย์มัธราช
คนขับรถสารเคมีที่มาชนรถบรรทุกน้ำมันเขาเนี่ยนะฮะ
บอกว่าผมนำสารเคมีประเภทโซเดียม
ส่งที่นิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอนาดีครับ

ตัวเขานะโอ้โหต้องหักพวงมาลัยขวา

และทางซ้ายมีรถบรรทุกน้ำมันจอดอยู่
ก็เลยชนโครมเข้าให้กับรถบรรทุกน้ำมันนะฮะ

คือรถพ่วงข้างมันมันมอไซค์พ่วงข้างอะคือมันเบี่ยงขวามา
แล้วทีนี้ผมเลยแตะเบรกคือมันจะลงข้างทาง
ผมเลยหักออก คือมันจะลงขวา
แล้วรถน้ำมันนี่คือเขาจอดอยู่ข้างทาง
ไม่ได้เปิดไฟอะไรไว้เลย

เพราะว่าผมวิ่งตามตูดมอ
รมา ก็มาชนใส่รถคันนี้

ก็คือพ่วงข้างก็ เรียบร้อยครับ
โอ้โหเนี่ยเขาก็เลยต้องหักสองรอบ
หักขวาจะลงร่องนะ
พอหักซ้ายเนี่ยโอ้มาชนรถคันนี้นะฮะ

คนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงเสียชีวิตแน่

บอกว่าขับรถบรรทุกน้ำมันมาจากสะแก้ว
จะไปส่งลูกค้าที่จังหวัดระยองนะครับ

เพราะว่านอกจากขับรถขับหลบรถบรรทุกพ่วง
ขออภัยรถจักรยานยนต์พ่วงแล้ว
ถนนลื่นนะคุณเพราะฝนตกด้วยนะครับ
บอกว่าโชคดีนะที่ไม่เกิดความเสียหาย
และน้ำมันไม่รั่วไหลจนเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับ